เหนือจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของนักฟุตซอลไทยเมื่อวานแล้วนะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับการเดินทางไปเชียร์ของคนไทยอาจจะน้อย

ก็มีกองเชียร์กลุ่มหนึ่งนะครับตัดสินใจ
ไต้หวันติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ

ตะโกนร้องเพลงชาติไทยด้วยความภูมิใจอย่างสุดเสียง
เพื่ออยากจะร่วมร้องไปกับนักฟุตซอลทีมชาติไทย
เพื่อให้กำลังใจก่อนที่ทีมฟุตซอลไทย
จะลงการแข่งขันในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด

กองเชียร์คนไทยที่มาอยู่ที่ไต้หวันกว่าสิบปี
คือคุณแม่ของน้องโซดาและน้องเบียร์

มาร่วมเชียร์ทีมฟุตซอลไทยในทุกเกม
เพราะนอกจากจะมาให้กำลังใจนักฟุตซอลไทยแล้ว

มาร้องเพลงชาติเพื่อแสดงความภูมิใจ
ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อย่างน้อยเด็กๆจะได้ร้องเพลงชาติไทยเนาะจะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นใช่ไหมครับ อืม อยู่ที่นี่ค่ะพอดีว่าคุณพ่อทำงานที่นี่ก็ตามครอบครัว ครับ อยู่ที่นี่มาตลอด
อีกหนึ่งกองเชียร์ที่ติดตามนักกีฬาไทยไปทุกที่
นั่นคือนาลิมวิรุณวิเชียนวัฒนาชัย
สุดยอดกองเชียร์ไทยที่เปลี่ยนไฟล์บินด่วน

แล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจว่าต้องเชียร์กับ
ต้องเชียร์ร่วมกับกองเชียร์ไทยที่นี่ให้ได้นะฮะ

เรามีคอนเซ็ปต์ว่าไม่มีเหลือนะครับ
และกองเชียร์ไทยที่นี่โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
มันเราชนะไปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยว รอบแปดทีมนะฮะเจออิหร่านนะครับ
ต่อไปนี้เราเจอใครก็ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มาเชียร์ที่สนามครับ

เพราะในรอบแรกกองเชียร์ทีมไทย

สิ่งสำคัญที่จะให้ประสบความสำเร็จนั่นคือกำลังใจจากทุกคนนะครับ
แน่นอนว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติอิราณ
พวกเขาอยากจะได้กำลังใจจากแฟนทุกคนครับ

รายงานจากกรุงไทเปไต้หวันครับ